สายหนึ่งในเชียงใหม่ที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุด
ชื่อว่าถนนต้นยางยักษ์สารพีนั่นเองนะคะ
เพราะว่าสองข้างทางก็มีต้นยางนา

ผมคนเชียงใหม่ผมเห็นเส้นนี้มาตั้งแต่เด็กนะ
สวยแล้วก็เสียดายต้นไม้ว่าต้นใหญ่มาก

นนเชียงใหม่ลำพูนปลูกเรียงราย
จากตัวเมืองนครเชียงใหม่ไปสุดเขตนครลำพูน
แล้วก็เป็นแบบนี้มานะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีแล้ว
เคยมีมากประมาณ สองพัน ต้น
เริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงปลายรัชกาลที่ ห้า แล้วก็มีการปลูกอย่างจริงจังเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ หก นะคะ
ตำนานเนี่ยเขาเล่าขานกันว่าการปลูกต้นยางสมัยนั้น จะเกณฑ์ชาวบ้านที่ยากจนไม่มีเงินเสียภาษีให้กับรัฐ
กับชาวบ้านที่บอกว่าไม่อยากจะเป็นทหารเนี่ยนะ ให้มาปลูกต้นยาง ตั้งแต่บ้านหนองหอยมาจนถึงแดนเมือง ครับ
โดยจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขารับผิดชอบเลย ดูแลรดน้ำต้นยางคนละประมาณ สี่ถึงห้า ต้น คือจะรู้สึกว่าเป็นเจ้าของไงคุณ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพบว่าต้นยางที่รับผิดชอบตายเนี่ยนะก็จะต้องนำต้นยางมาปลูกใหม่
จนทำให้ต้นยางเนี่ยเติบโตมายาวนาน แล้วก็เติบโตเป็นระยะยาว ยี่สิบ กิโลเมตรคุณดูสิ
สูงใหญ่ได้ขนาดนี้นะปลูกเป็นร้อยปี
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดเลยนะคะ

ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็เคยมีรับสั่งให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้ต่อมาก็มีการรวมกลุ่มในการอนุรักษ์
ภายใต้ชื่อชมรมคนฮักต้นยา
นำผ้าเหลืองมาห่มบวชต้นไม้แบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
แต่ก็ยังมีคนรับจ้างโค้นต้นยาง
ใช้วิธีต่างเพื่อให้ต้นยางทยอยยืนต้นตายนะ
จนถูกตัดกิ่งแล้วก็โค้นต้นลงในที่สุด
จนตอนนี้เนี่ยเหลือต้นยางให้ดูแลแค่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ต้นเอง
แต่ว่ามีต้นยางนาที่สภาพสมบูรณ์เนี่ย
แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ต้นเท่านั้นเองนะคะครับ
ส่วนทางด้านนายสุภกรสุวรรณมณีรองนายกเทศบาลตำบลสารพีก็เปิดเผยค่ะ
ว่าส่วนของเทศบาลตำบลสารพีเนี่ยดูแลต้นยางในช่วงที่ผ่านตำบล
สองร้อยเก้าสิบ ต้น มีการอนุรักษ์ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ส่วนที่มีการลักลอบทำให้ต้นยางตายเป็นการกระทำของคนบางกลุ่ม
อยากจะวิงวอนขอให้หยุดการกระทำแบบนี้
ทำให้คือเขาบอกว่าอยากให้เห็นกับธรรมชาติแล้วก็เห็นกับท้องถิ่น
เพราะถือว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
เท่าที่ทราบมาเขาเอาไอ้ โซดาไฟหรือว่าอะไรสิ่งที่
ไปไปไป เจาะเจาะรูเจาะรูแล้วก็เอาเอาจำพวกเนี้ยโซดาไฟเนี่ยยัด ยัดเข้าไปในต้นทำให้ต้นตายแห้งตายไป
ซึ่งข้อมูลจากผู้ดูแลวินิจฉัยฟื้นฟูต้นยางนาก็ระบุนะคะ
บอกว่าต้นยางทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบเก้า ต้นเนี่ยมีอาการสีแดง
อาการสีแดงเนี่ยหมายถึงว่าต้องเร่งรักษาด่วน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ต้น
ส่วนอาการสีส้มเนี่ยก็คือต้องรักษาคือด่วนต่อจากอาการสีแดงนั่นแหละ
มีกิ่งแห้งกิ่งผูมีแผลมีปลวก สี่ร้อยสามสิบสาม ต้น
แล้วก็ต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก็คือเป็นลักษณะสีเขียวนะคะ
ไม่มีปัญหาอาการป่วยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ต้น
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจพิสูจน์นะต้นไหนเป็นยังไงบ้างแล้ว
เขาก็ตีสัญลักษณ์ตาสีไว้อย่างนี้สีเขียวสีแดงสีส้มเนี่ยนะครับ